ก็เลยจะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่เขาบอกว่าอาชีพนี้ทำไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยาก
แล้วมันคืออาชีพอะไรที่มันทำได้ง่ายไม่ยากหรือทำไม่ยากไม่ง่ายไปดูดีกว่าค่ะ
คืออาชีพที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเป็นอาชีพที่ต้องใช้ฝีมือและก็พรสวรรค์ด้วยนะคะ
เพราะมันคืออาชีพของการปั้นขี้เลื่อย
และที่คุณผู้ชมเห็นคุณทั้งสองคนเห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผลงานพญานาคต่างเนี่ย
เป็นผลงานปั้นที่มาจากขี้เลื่อยนะคะ มีทั้งพญานาคทั้งครุฑแบบสวยงามอลังการ โอ้โห
แล้วบอกเลยว่าเนี๊ยบมากไม่บอกจะรู้ไหมว่ามาจากขี้เลื่อยทำมาจากขี้เลื่อย
ผลงานทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคุณพุทธรักษ์อุตรศรีหรือว่าช่างตีนะคะ
จะบอกว่าตอนนี้ผลงานปั้นเหล่านี้ขายดิบขายดีมากมากคุณตอนนี้ช่างตีเนี่ยโอ้โหเขาบอกปั้นขายประดิษฐ์ขายส่งกัน
แทบไม่ทันเลยออเดอร์แน่นมากถามว่าผลงานเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อความศรัทธาด้วยไหม
ช่างตีบอกว่าของที่เขาทำอะนะคะ
เขาทำมาจากความชอบส่วนตัวนี่แหละก็คือเขาเป็นช่างปั้นใช่ไหม
มังกรก็เห็นว่าเออควรจะใช้ฝีมือที่มีอยู่เนี่ย
ไอสิ่งของหรือว่ารูปต่างที่คนนิยมชมชอบดูบ้าง

ปรากฏว่าพอลองทำแบบต่างแล้ว
ลูกค้าชอบติดอกติดใจ

ต่อมาก็เลยลองปั้นเป็นพญานกอินซี

ก็มีชาวบ้านมาซื้อไปเพื่อห้อยเอาไว้ทำอะไรรู้ไหม
ไล่นก อ๋อ ปรากฏว่าได้ผล
คนก็เลยสั่งกันมาเยอะเรื่อยเลย
แล้วพอช่วงนี้เขาเห็นว่าคนมีความเชื่อ
ความศรัทธาในเรื่องของพญานาค
ก็เลยลองปั้นเป็นรูปขององค์พญานาค
เผื่อว่าใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากจะสะสม
หรือว่ามีไว้ที่บ้านเนี่ยจะได้แบบเหมือนซื้อไปกราบไหว้บูชาค่ะ
คือเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมันก็จะทำให้การค้าขายดี
มีโชคมีลาบอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่พอเขาทำออกมาขายแล้วมันขายดี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกช่วงโควิดสิบเก้าระบาดนี่
เฮ้ยงานเขาไม่ได้น้อยนะ
บางคนบอกว่าโควิดสิบเก้าโอ๊ตผลกระทบทุกอาชีพ

พญานาคเนี่ยขายดีมาก
เพราะว่าคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ย
เขาไม่สามารถเดินทางไปไหว้ตามสถานที่ต่างได้ อื
ก็เลยอยากจะสั่งมาแบบบูชาเอาไว้ที่บ้าน
เรื่องของราคาแล้วก็วันเวลาในการทำการปั้นนะคะ
ก็จะขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงานที่รับมาด้วย
บางชิ้นอาจจะยากหน่อยก็ต้องใช้เวลานานหน่อย
ชิ้นอาจจะเจ็ดวันไปจนถึงสิบห้าวันประมาณนี้
ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทไปจนถึง สามหมื่น บาท
แค่เริ่มต้นก็โอเคแล้วนะ หนึ่งพันบาทน่ะก็คือได้แล้วอะ
ไปจนถึงถ้าสามหมื่นก็อาจจะเป็นตัวใหญ่หน่อย
แต่ตอนนี้บอกเลยว่าออเดอร์พี่เขาแน่นมากนะคะ
ทำกันไม่ทันแล้วอะเขาบอกแบบนี้แต่ถ้าใครสนใจจริงนะ
อยากจะสั่งซื้ออยากจะให้เขาปั้นอะไรยังไง
ติดต่อไปดีกว่าดิฉันว่าเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้
อาจจะยอดออเดอร์อาจจะนานนิดนึง

เพราะว่าคนแน่นจริง
แต่เราก็จะได้ชิ้นงานที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นความศรัทธาด้วย ครับ